ตอนนี้โอดโอยโอดโอยทั้งคนขายทั้งคนซื้อ
เชื่อไหมวันหนึ่งที่บางคนเคยซื้อกาแฟวันละถุง
อ่า ครับ กาแฟชงอะวันละ ถุงวันละแก้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมบางคนเขาเก็บไว้กินสองวัน อ๋อเหรอ
บางคนเขาไม่มีอะเขาแหมนี่แหละครับคุณผู้ชมราคาน้ำตาล
ดูดูขนมหวานก่อนร้านขนมหวานเรือนขนมไทย
อาจารย์คณิตถาที่จังหวัดตรังนะ ครูถาหรือนางสาวคณิตถา
ขวัญนิมิตรนะครับเจ้าของร้านบอกโอ้โหทน
ทนแบกภาระต้นทุนน้ำตาลทรายทำยังไงอะ
ไหนก็ต้องซื้อมาทำขนมทุกวันล่าสุดน้ำตาลทรายขึ้นจาก
กระสอบละหกร้อยสิบบาทไปหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับ
และยังมีแนวโน้มขึ้นอีกคือปรับทุกวันนะครูบอก ตาลมันขึ้นปื้อขึ้นหลายวัน พอไปวันนี้ร่องราคานี้วันนี้ร่องวันนี้นี่แหละว่าหลาสุดไปเจอหลาสุดแหละว่าขึ้นมาหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทพออีกวันหนึ่งขึ้นหกร้อย
ส่วนแม่ค้าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะจากใต้ไปดูอีสานบ้าง
นางสุนีวันโพธิจันทร์อายุหกสิบห้าปีนะครับ
เจ้าของร้านกระแตกาแฟโบราณ ครับ
นี่แหละบ่นนะบ่นผ่านเราเลยให้ถึงรัฐบาล
บอกราคาน้ำตาลที่ปรับขึ้นกิโลกรัมละสี่บาท
มันกระทบหนักมากนะน้องนะราคาวัตถุดิบอย่างอื่นก็ปรับขึ้น

คุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ถ้าไม่คุยกับพี่สุนีวันไม่รู้เลยนะ
เพราะเราไม่ใช่แม่ค้าขายเกี่ยวกับของหวาน
ไม่ขายกาแฟนมข้นก็ขึ้นนมสดก็ขึ้น
กาแฟก็ขึ้นน้ำแดงก็ขึ้นหลอดกาแฟมันยังขึ้นเลยครับ
ทยอยปรับขึ้นตามกันนี่เขาบ่นมา
สำหรับน้ำตาลเนี่ยถือว่าปรับแพงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลย
ตอนนี้คิดหนักแล้วโหถึงขั้นนั้นเลยเหรอ

คือไม่ใช่แม่ค้าที่ต้องแบกภาระ
นี่แหละคุณผู้ชมที่เบิร์ตยกตัวอย่างเมื่อกี้
ตอนต้นข่าวเนี่ยลูกค้าก็เดือดร้อน
บางคนซื้อกาแฟวันละถุงตอนนี้นะครับถุงหนึ่งก็เก็บไว้กินสองวันแล้วอะ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีปรับ
ยังทันได้ได้เลยจ้ะเพราะว่าทุกคนก็เดินหน้ายังทันได้ได้เลยจ้ะ แสดงว่าเราต้องยอมแบกต้นทุนที่สูง แม่นค่ะสูง ต้นทุนสูง กำไรหน่อยค่ะ บางคนนี่ เคยกินมื้อละแก้วเดี๋ยวนี้เพิ่นกินสองมื้อต่อแก้วยังมีเลยค่ะเพิ่นเอาไปไว้
ช่องฟิตก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันของมันแพงค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชม
คนที่เขามีความจำเป็นต้องประหยัด

ฝากไปถึงคนแรกเลยนายกรัฐมนตรี
ฝากไปถึงคนที่สองนายภูมิธรรมเวชยชัย

ก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า

คนนี้เนี่ยดูแลผู้บริโภคใช่ไหม

และน้ำตาลทรายที่ขึ้นกับกระทรวงอุตสาหกรรม
นะครับที่มีนางสาวพิมพัทราวิชัยกุล
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
คือทางอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะ
จะใช้คำว่าไงดีคือเขาดูแลชาวไล่อ้อยนะ

พอราคาอ้อยน้ำตาลมันดีเนี่ยอุตสาหกรรมเขาก็ว่าดี
ก็เป็นผลดีกับผู้ที่ทำธุรกิจนั้น
แต่ทางพาณิชย์เขาบอกว่าโอ๊ยคนกินไม่ไหวนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูวันนี้ประชุมคอลโมด้วย

อยากสำรวจความเห็นคุณผู้ชมแบบเร็วเลย
สมมุติเราจะซื้อของซื้อกาแฟก็ได้

เขามีสองตัวเลือกคือหนึ่งขึ้นราคา

คอควายคือ ไม่เอาทั้งกอไก่และขอไข่

ของน้ำแข็งถ้าลดปริมาณยังพอรับได้

อย่างพวกของหวานไงลดปริมาณก็ดีกับเราด้วย